คุณตาวัยแปดสิบสองปี
ขี่ซาเล้งอยู่ในซอยแถวดินแดงเนี่ย
แล้วก็ถูกหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีคนหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมา

สลบอยู่คาที่เลยเนี่ยนะคุณอรุยา
เรื่องนี้ในโลกโซเชียลพอมีการเผยแพร่ไป
ผู้ที่ก่อเหตุในจอร์ดก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
เอาพวงมาลัยดอกไม้ไปด้วยค่ะ
เพื่อที่จะไปขอขมาคุณตาซาเล้งนะคะ
ก็นี่แหละพอเข้าไปถึงในห้องของผู้ป่วย
ก็เอาพวงมาลัยกราบด้วยสีหน้าสีตาโศกเศร้า
แล้วก็ขอโทษรวมถึงสอบถามอาการของคุณตาตลอดเวลาเลยนะคะ
จนนายนาราธรโสติยังหรือว่านายจอร์ดร้องไห้ออกมา
ทีนี้ตัวคุณตาเองการรับรู้การโต้ตอบช้า
แต่คุณตาก็เอ่ยพูดด้วยเสียงสั้นเบาว่าให้อภัยแล้ว
ดูจิตใจของคุณตานะฮะแม่ทำไปได้ยังไง

คือเรื่องคดีความถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการขอประกันตัวในชั้นศาลช่วงระหว่างถูกดำเนินคดีออกมานะฮะ
แล้วพอเขาเข้าไปกราบขอขมาคุณตาเสร็จแล้ว
ก็ออกมาหน้าห้องนี่แหละค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าที่ทำลงไปไม่ได้ตั้งใจ
บอกด้วยนะคะว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาคุณตา
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยวันนั้นที่เกิดเหตุ
ไปดื่มอะไรมาก่อนหรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าผมไม่ได้เมานะคะ
ส่วนข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้คุณภาคภูมิ
เรื่องของประวัติอาชญากรรมฆ่าคนตายที่เป็นอาชญากรเนี่ยนะคะ ครับ
ก็เจ้าตัวก็บอกว่าปฏิเสธเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับที่ผมกระทำลงไปครับ
ใจเราร้อนด้วยมั้งเนาะใจร้อนไหมเป็นคนใจร้อนไหม ปกติก็
ใจเย็นมานานแล้วนะครับแต่วันนั้นแบบว่าเหมือนแบบว่ารถเราล้มด้วยแหละ
ผมเข็นรถแล้วนี้ผมโกรธที่ว่าเออทำไม ลุงเขาไม่สนใจผมเลย
คือผมไม่รู้ว่าลุงเขาแก่ด้วยอีกอย่างหนึ่ง
คือว่าเกี่ยวกันปั๊บแล้วทีนี้ผมก็ล้มลงไป
แล้วนี่ผมเดินตามไปข้างหลังแล้วไปทำร้ายลุง
คือผมไม่ได้ตั้งใจผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับ
ไม่ครับลุงขอให้ ให้อภัยครับลุงบอกว่าให้อภัยผมแล้วครับ
ผมมาขอกลับมาลุงผมเป็นคนให้ตำรวจพาผมมาเองเลยครับ
ผมไม่ได้สนใจว่าสื่อแบบว่าโจมตีผมอะไรคือผมตั้งใจเองเลยครับ
คือว่าหน้าผมรอให้อาการลุงหายดีคือผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับ
ไม่เคยตอนอายุสิบสาม

ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนอายุสิบสาม
ที่ไหนกรุงเทพหรืออยู่ อยู่ต่างจังหวัดนะ อยู่นคร ครับอยู่
ต่างอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ออกจากเมืองนครมาตั้งแต่อายุเท่าไห
ได้ครับผมมาเรียนกรุงเทพตั้งแต่เด็กฮะ คนแถวนั้นบอกว่าเรา
ไม่ครับผมยังเด็กอยู่เลยครับ
ผมจะรู้จักใครที่มีอิทธิพลครับ
มันมีอยู่สองสามประเด็นนะที่นายนาราธรพูดเนี่ยนะคุณอาริยา
เรื่องของประวัติคดีเนี่ยสื่อไม่ได้เอามาเขียนเอง
ตำรวจเป็นคนไปตรวจสอบประวัติคดีแล้วตำรวจก็ให้ข้อมูลมา
ว่านายคนนี้ก่อมาแล้วสามคดีสองคดีรวมของคุณตาจรูนด้วยเป็นสามคดี
อายุสิบสามเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้วนะ
เรื่องที่บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นคุณตาที่อายุเยอะขนาดนี้
คือทำไมถ้าเป็นคนที่ไม่ได้อายุเยอะขนาดนี้ก็จะไปทำร้ายเขาหรือยังไง
หรือจะซัดหนักกว่านี้ เออหรือยังไงนะฮะ
โจมตีสื่อไม่ได้โจมตีนะครับแต่คนทั้งประเทศ
อย่าว่าต่อว่าเลยด่าคุณครับ เห็นจาก ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ใช่เละเลยค่ะ
ไม่มีใครโจมตีฮะใช่เขาต่อว่าด่าทอเลยแหละครับ
รวมถึงเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือด้วยถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ย
ผมขับรถมือเดียวขี่รถมือเดียวแค่มือถือโทรศัพท์อยู่แต่ไม่ได้ก้มมอง
ก่อนหน้าที่จะมาถึงจุดที่เกิดเหตุก้มมองโทรศัพท์จริง
แต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุไม่ได้ก้มมองโทรศัพท์
ครับ อาการคุณตาเป็นยังไง?
อาการคุณตานะคะคุณหมอก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ
อาการคุณตาก็ค่อยดีขึ้นทางโรงพยาบาลก็มีการเอ็กซาเรย์สมองแล้ว
ก็ปกติดีทุกอย่างค่ะมีแค่คิ้วแตกแล้วก็เย็บไปสิบเข็ม
แต่ตอนนี้อาการคุณตาก็ยังคงเหนื่อยล้าอยู่
เพราะว่าคุณตาเองก็ แปดสิบสอง แล้วอายุเยอะแล้ว
ซึ่งก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากนะคะคุณตาเนี่ย